ลาบวันนี้ก็เป็นวันที่คุณผู้ชมก็รอลุ้นกันอยู่
หลายท่านก็ส่งข้อความมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายเป็นเศรษฐีจะทำอะไร
ยังส่งมาได้ยังให้คิดให้ฝันไปก่อนนะฮะ
ไปดูเรื่องราวของคุณสิริพรอำไพพงศ์กันหน่อยพี่นาง
พี่นางเป็นคนหนึ่งที่พูดอะไรไปไหนทำอะไรคนก็จับจ้อง
ทะเบียนรถเอ่ยไปไหว้พระเอ่ยอะไรก็โอ้ยคนก็ตามไปดูพี่นางกันหน่อย
อันนี้คือวัดป่าสว่างธรรมหรือว่าวัดสิริพรอำไพพงศ
ที่อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านก็ไปนี่ไปขอพรเอาหน้าผากไปแตะเอาไว้กับตรงนี้
เขาก็ไปทำบุญขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ก็คือเป็นพญานาคนะครับทีนี้พี่นางสิริพรอำไพพงศ์ก็ไป
หมอลำสเปอร์สตาร์นักร้องลูกทุ่งก็ไปเพราะว่าเขาเป็นผู้สร้างวัดนี้
ออกมาต้อนรับพูดคุยกับแฟนเพลงนะฮะคือคนที่ไปก็ถามพี่นาง
พี่นางมีเคล็ดลับในการในการซื้อเลือกยังไงให้มันถูกอะไรแบบนี้
พี่นางก็บอกว่าจริงแล้วนะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน
เชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตัวเองทำมาก่อน
พี่นางบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะออกมาแบบไหน
แต่ขอละกันว่าอธิษฐานขอพ่อปู่เองด้วยใจศรัทธาแล้วกัน
แล้วก็จะได้ไปอย่างที่สมหวังที่คิดเอาไว้
ทั้งนี้ก็ยังบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยนะฮะพ่อปู่ให้โชคมาทำให้พี่นางก็ถูกรางวัลไป
ได้เงินไปล้านสองหนึ่งล้านสองแสนบาท
งวดนี้เขาก็ไปถามพี่นางพี่นางว่ายังไงพี่นางบอกว่าพี่นางบอกไม่ได้หรอก
แต่พี่นางบอกได้คำเดียวว่ามาในวันนี้พี่นางพกเงินมาเจ็ดร้อยสิบหกบาท
แค่นี้แหละ อืมนะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณสิริพรอำไพพงศ์
แต่เขาก็บอกว่าแล้วแต่บุญของใครแต่ละคนแล้วกัน

พี่นางพกเงินมาเจ็ดร้อยสิบหกบาทนะ
ไปไปต่อเนื่องเลยพาไปจังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ร้อยเอ็ด

พาไปที่ร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเมืองสวงค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภการหาเลขเด็ดจากต้นยางนานะคะ
เจ้าแม่ทิพย์เกษรอยู่ในบริเวณทุ่งนาของคุณบุญล้อมงาสารอายุ หกสิบสี่ ปี

ชาวบ้านบอกว่าไปส่องหาเลขเด็ดแล้วแล้วก็ได้ด้วยนะ
แล้วคุณดูนะลูกเด็กเล็กแดงไปกันหมดอะ
เพศทุกวัยนะคะดวงใครดวงมันใครเฮงคนนั้นก็ได้ไปนะคะ
ตัวก็มี๓ตัวก็โดนเขาได้กันแบบนี้นะ
โอ้โหเขาถูกันเห็นเป็นเลขขึ้นมาเลยแหละ
อืมก็แล้วแต่จะมองแล้วกันเนอะ
ค่ะ ส่วนที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ เขาไปกันไปที่วัดวังใหญ่
กลุ่มชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคค่ะไปร่วมพิธีบวงสวงแม่ย่าตะเคียนทองไปกันเยอะเลย
พอเสร็จพิธีปุ๊บเขาก็มีจุดที่เขาอยากจะไปรวมกลุ่มกันทดสอบสายตาคือขันน้ำมนต์
เขาก็บอกว่าเออก็เห็นเหมือนกันนะเห็นน้ำตาเทียน
อะไรก็ว่าไปนะคะเป็นรูปเป็นร่าง
สำหรับต้นตะเคียนยักษ์ที่เขาจัดทำพิธีบวงสวงเนี่ย
บอกน่าอายุน่าจะประมาณเจ็ดร้อยปี
เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะเกือบสองเมตรความยาวสี่สิบแปดเมตรน้ำหนักมากถึงหนึ่งร้อยห้าตันค่ะ
เขาก็ขูดดูกันไปนี่บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นก็ว่ากันไป
ไม่ต่างกับที่วัดไซย้อยที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
บรรดานักเสียงโชคเขาก็ไปเป็นร้อยคนนะแห่ไปขอโชคลาภกับตะเคียนทองแม่พัสลาอายุแปดร้อยยี่สิบห้าปี
ไปเฝ้ารอนายพิชยพงศ์เขตการนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านที่เชื่อว่าเป็นคู่รักของเจ้าแม่ในอดีตชาติ
เพราะงวดที่ผ่านมาก็มีการสื่อแล้วก็ให้โชคลาภไปแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับนายพิชยพงศ์เนี่ยฝันว่ามีคนนำตะปูไปตอกที่ต้นตะเคียน
ก็บอกให้ชาวบ้านและกรรมการเนี่ยไปช่วยหาตะปูหน่อยแต่กลับไปเจอเข็มหมุดสองเล่มปักอยู่ฮะ
ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจมีคนแอบเอาเข็มไปปักได้ยังไง
เพราะเชื่อกันว่าเป็นการสะกดวิญญาณไม่ให้ตะเคียนให้โชคกับชาวบ้านนะฮะนาย
ชยพงศ์ก็บอกว่าสัปดาห์ก่อนไปจุดทูปขอขมาทำพิธีถอนการสะกดวิญญาณ
แล้วก็เชิญชวนให้ชาวบ้านไปร่วมสร้างบุญ
ศลกันเขาก็บอกว่าเออมันก็คงจะเบิ้ลละมั้งนะครับ
คงจะเบิ้ลละมั้งเขาว่าอย่างนั้นนะฮะจากนั้น
พิชยพงศ์ก็เดินไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะฮะแล้วก็โชว์ให้ดูอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจากภาพเองแล้วกันว่าเขาไปซื้อแล้วเขาสื่อสารกับ
แม่ได้อะไรอย่างไรมาก็ตามที่เขาโชว์เลย
ชาวบ้านเห็นก็แห่กันไปซื้อตามกันยกใหญ่เลยอะนี่ฮะ
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ อะไปต่อที่นครปฐมนะฮะ
ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมไงวันนี้คนไป
กันเยอะเออไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โดยเฉพาะที่สาราการประเรียนค่ะมีชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเนี่ย
เขานำเครื่องเส้นไหว้ไปขอด้วยนะขอเจ้าพ่อยีกอฮงรู้จักไหม เออ
เจ้าแห่งโชคลาภค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเซียมซีสิคะ
ทายเสี่ยงเซียมซีหาเลขเด็ดด้วยการ
เสี่ยงเซียมซีเสร็จปุ๊บไปล้วงไข่ในตะข้องนะคะ
แล้วเอาเลขเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ เนี่ยเขาก็โชว์อยู่เนี่ย
เออมันชัดขนาดนี้นะคะลุ้นรางวัลใหญ่ต่อไปค่ะ
ทีนี้เราไปคุยกับหนึ่งในพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่า
พาครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดนนท
นนทบุรีมาไหว้เจ้าพ่อนะคะพร้อมกับล้วงไข่
แล้วก็ได้เลขเนี่ยที่บอกนั่นแหละที่เห็นนั่นแหละ

ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลมาแล้วด้วยนะ
กี่งวดติดรู้ป่ะ ห้างวดติด ยังไงคะ
มาขอที่เนี่ย อ่า เอาว่ากันไป
ตามนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งจุด
ต้องจัดเป็นทัวร์แล้วล่ะถ้าไปที่วัดสว่างอารมณ์แล้วต้องต่อที่นี่
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่บางไซค่ะ
นายพงศักดิ์โสพักดีพูดชื่อจริงแบบนี้อาจจะงง
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มอันนี้ชัดกว่าอันนี้คุ้นกว่านะคะ
นักแสดงตลกชื่อดังไปกราบไหว้ขอพรอีกแล้วค่ะ
ไปกราบไหว้จากพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเหง
และเขามีการทำพิธีด้วยนะต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือ
เสริมโชคเสริมชะเสริมเสริมโชคเสริมลาบอะไรก็ว่าไปนะคะ
และทำพิธีบูชาเซียนของเรียกทรัพย์
จากนั้นค่ะคุณโป๊งเหน่งบอกว่าจุดนี้ไม่ไปไม่ได้เลยค่ะ
แวะไปนิดนึงอ่างน้ำมนต์รือศรีเนร

ชัดเป็นตระงาน นะครับเอาไม่ต่างจากที่วัดอุทุมพรารามครับหรือว่าวัดไผ่แขกอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านก็ไปกราบไหว้เช่นเคยนะครับไปร่วม
โชว์ให้ดูแล้วแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ดูเอานะฮะ
แล้วก็นำไปเขียนในกระดาษให้คนที่ยังไม่มีแนวทางไปศึกษา

คุณผู้ชมก็ดูเอาใช้วิจารณญาณเอาละกันนะครับ

ลองขึ้นเหนือไปบ้างก็เจ้าไปไหม
ชาวบ้านพาไปที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองพยาวค่ะ
ไปไหว้ขอพรรูปปั้นพระนางจันเทวีวีรกษัตรี
ที่เคยสร้างเมืองพยาวรุ่งเรืองกว่าเก้าร้อยปีนะคะ
แล้วก็มีการจุดอะไรคุณ
จุดไฟเผาถ่านเส้นไหว้แมงสี่หูห้าตา

โดยการขอโชคลาภจากแมงสี่หูห้าตา
เนี่ยเออไม่ใช่ว่าขอยังไงก็ได้นะคุณ

จากนั้นก็เอาหูแนบกับหู

ได้ยินเสร็จปุ๊บรีบจดใส่กระดาษ

พอกระซิบเสร็จปุ๊บเอาหูแนบหูค่ะ
ฟังตัวเลขเราได้ยินตัวเลขด้วย

โปรดเป็นความเชื่อ นอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง นอกระบบ

เอาอ่านต้องขึ้นตลอดนะคะอันนี้ต้องขึ้นตลอดนะเอาไปทำบุญกันหน่อย
มีพิธีทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
พระสงฆ์เหล่านี้นะคะเป็นพระสงฆ์ที่เคยเป็นควานช้าง
ซึ่งบวชถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิจพระบรมราชินีนาฏนะครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติ

พิธีสวดมนต์แล้วก็เจิมหน้าผากช้างน้อยสองเชือกด้วย
นะคะ นัก คนที่เขาไปร่วมงานคนที่เขาไปร่วมงานทำบุญ
เขาก็พากันจ้องมองรอยแป้ง
ช้างอาจจะเจิมแล้วจะเจิมแล้วเขาบอกว่ามันมีอยู่เก้าจุดด้วยกันนะคะ

เขาก็มีเขาสามารถตีความหมาย
ไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคได้ด้วย

นอกจากนี้ค่ะหลังจากที่งานพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ขันน้ำมนต์อยู่ที่หน้าองค์พระพิคเนต
หลายคนก็เดินไปดูเผื่อได้อะไรติดไม้

ครับนะฮะแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม
เรื่องของคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะ
ยังอยู่ในใจของแฟนเพลงกันตลอดการแหละครับ

เปิดบ้านที่อำเภอสารทรายจังหวัดเชียงใหม่

บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับห้า
ก็รวมถึงเรื่องของลูกชายของคุณพึ่งนะฮะ

สิ่งที่คุณเพชรเขาไปจับมามันก็เข้าเป้าหมายไปแล้วสี่ครั้งสี่งวดด้วยกันนะฮะ
ก็เกลี้ยงแผงกันไปล่าสุดที่คุณไกรสอนเขาจับไปเมื่อครั้งที่ผ่านมาก็ได้เลขกันไป
หามที่เขาว่าอย่างนั้นจับขึ้นไปแล้วแล้วคุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วล่ะนะฮะ
นายไกรสอนบอกว่าไม่อยากให้แฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับหรือประชาชนเนี่ยหมกมุ่นในเรื่องของ ตัวเลขกันมากเกินไป
แต่เข้าใจแหละว่าเรื่องของเศรษฐกิจมันไม่ดีแบบนี้คนก็อยากที่จะพึ่งอะไรแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
การที่อุดหนุนลอตเตอรี่เนี่ยใบสองใบเอาก็ได้ไม่เป็นไรเป็นการแบบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันบ้าง
แล้วก็ยอมรับว่าเขาก็ขนลุกเหมือนกันนะที่สิ่งที่เขาจับขึ้นมาในครั้งนั้น อืม
ตัวเลขที่มันอยู่ในหายเนี่ยมันไปตรงกับวันเดือนปีเกิดของคุณพึ่งได้ยังไง
อืม ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าสิ่งที่เขาจับมันคืออะไร ค่ะ มันตรงกันก็คือคุณพึ่งเกิดวันที่สี่เดือนแปดคือสิงหาคมแล้วปีสองห้าศูนย์สี่
แล้วพอจับกระดาษในใบในหายนั้นขึ้นมาใช่ไหมมันก็คือเป็นวันเดือนปีที่คุณพึ่งเกิดพอดีอะ
มันก็ตรงแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขาก็ไปซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับอะอันนี้ก็เป็นเลขที่มันเกี่ยวข้อง
เยอะเลยค่ะตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี่ไงมามุงดูกันแบบนี้แล้วเลขดังมาแรงเนี่ยก็คือเลขปลายประทัดเหล่าศิลปินลูกทุ่งตลกที่พาเหรดกันไปไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ส้มฉุนนะคะ
ที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์จำได้ไหม เลขอะไรเลขหางประทัด นั่นแหละเลขนั้นแหละค่ะ ครับ
เออเอา ลงใต้ ดีกว่า ครับ เอา เอาไป ที่ ลงใต้ลงใต้ ลงใต้ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนะคะ
พระสงฆ์เก้ารูปร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์และสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแบบโบราณและนั่งอธิษฐานจิตให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นปราศจากอันตรายทั้งปวง
หลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเขามีใช้คำว่าปกติเราเห็นอ่างน้ำมนต์ใช่ไหม
ที่นี่เป็นโอ่งน้ำมนต์ โอ่งน้ำมนต์ อ่า โอ่งเลยเหรอ ต้องใหญ่โตขนาดไหน
เขาก็เลยพากันไปดูโอ่งน้ำมนต์เนี่ยเผื่อจะได้อะไรกลับไปบ้างเนอะ นี่อ่านนี่ครับ
อันนี้นี่เนี่ยโอ่งน้ำมนต์นี่เป็นโอ่งน้ำมนต์ ดอกไม้มีน้ำตาเทียน
ก็ส่องกันไป แต่น้ำตาเทียนก้อนใหญ่มากเลยครับ
สารเก่าดั้งเดิมตรงนี้นะฮะพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ก็มีชาวบ้านไปขอโชคลาภขอพรกันต่อเนื่อง
สำหรับคนที่ชอบตัวเลขเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่พลาดที่จะไปส่อง
นะฮะในขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำแหละเห็นอะไรก็แล้วแต่สุดแท้จะพิจารณา
แล้วแต่โชคของใครของมันค่ะบางคนก็วิเคราะห์ว่าอ้าว
ฉันเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลขสองหลักบ้าง
บางคนก็ถ่ายรูปกันไปไปแชร์ให้เพื่อนฝูงช่วยกันดูบ้าง
ลองเพ่งดูแล้วแต่จินตนาการเนี่ยเห็นไหมที่เขาถ่ายอยู่ในขันน้ำมนต์เนี่ย
คุณผู้ชมก็ลองดูเองว่าคุณผู้ชมจะจินตนาการเห็นเป็นสิ่งใด
เหมือนเขาไหม อ่าถ้าเราโชคดีอาจจะเห็นแล้วเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับอืม
ไปที่ลานบวงสวงกันหน่อยดีกว่ายังอยู่ที่ คำชะโนดเหมือนเดิมนะฮะ ลาน บวงสรวงหน้า เกาะคำชะโนด
ตรงนี้ก็มีคนแห่มาบวงสวงแล้วก็ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมากันอย่างคึกคักเนืองแน่นนะคะ
โดยนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็จับจ้องไปที่ไหนล่ะการไร่รำของนาคน้อยคำชโนธ
ที่ก็จะมีการใบ้เรื่องของโชคลาภให้เนี่ยนะคะด้วยการชูนิ้วเป็นสัญลักษณ์
งวดนี้บางคนก็บอกว่าตืดบางคนก็บอกว่าตืด ดูเอาดูเอาดูเอาดูเอา
เพราะว่าสองตัวเลขที่บอกไปเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะ
ส่วนบริเวณแผงขายลอตเตอรี่ก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะคนขายบอกว่าส่วนใหญ่ที่มีคนมาถามบ่อยๆแต่ไม่มีขายแล้วเนี่ย
ก็เป็นเลขของแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นแหละคุณส่วนใหญ่ก็เลือกซื้อไปแล้ว
หมดแล้วใช้คำว่าหมดแล้ว เราก็เห็นแค่นาคน้อยเขาก็จีบมืออย่างนี้เนาะ อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขา อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นตัวเลขใกล้กันคืออะไรคือ
ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะฮะ